สำหรับใครที่ติดตามเล่นเรื่องของ Facebook ตั้งแต่ช่วงเช้าอาจจะได้ติดตามข่าวเรื่องราวที่มีการแชร์ต่อๆกัน
เรื่องของเด็กชายวัย สิบสี่ ปีนะคะ ติดตามหาพี่ชายที่อยู่กรุงเทพมหานคร
บอกว่าจะตามให้ไปร่วมงานศพพ่อค่ะเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
โดยที่ไม่มีหมวกกันน็อกด้วยทางตำรวจนั้นก็เห็นใจค่ะ
มีการซื้อข้าวแล้วก็ซื้อหมวกกันน็อกให้แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโอละพ่อ
ที่เด็กนั้นโกหกตำรวจ โดยพ่อของเด็กคนนี้ยังไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความทาง เฟซบุ๊ก เสกสมแจ้งจิต
เป็นเรื่องราวขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชากำลังช่วยเหลือเด็กชายวัย สิบสี่ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ตัดจากเลนขวาสุดมาเข้าเลนซ้ายบนถนนสายเอเชีย
ช่วงจุดบริการทางหลวงทำให้ผู้ใช้รถคันอื่นๆบีบแตรกันเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
เด็กชายเอนามสมมุติวัย สิบสี่ ปีคนนี้อ้างกับตำรวจบอกว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
หลังจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาขี่รถจักรยานยนต์ตามหาพี่ชายที่กรุงเทพ
จะพาไปกราบเท้าศพพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเผาศพวันพรุ่งนี้
เป็นค่าน้ำมันกลับภูมิลำเนา ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวนั้นเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ตามบัตรประชาชนของเด็กชายคนดังกล่าว
พบว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ พ่อแม่ของเด็กชายเอนั่งอยู่ในศาลาที่พักหน้าบ้าน
โดยมีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านกว่า ยี่สิบ คนจับกลุ่มคุยกัน แล้วก็กำลังตรวจสอบข้อมูลว่าตอนนี้เด็กชายเออยู่ที่ไหนนะคะ
พ่อของเด็กชายเอเล่าว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหลังจากกลับจากทำไร่ไม่เห็นลูกชายและรถจักรยานยนต์ก็หายไป
คิดว่าเดี๋ยวลูกก็คงกลับ แต่ผ่านมาจนดึกลูกชายยังไม่กลับบ้าน จึงออกตามหาตามบ้านเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ไม่พบ
ต่อมาจึงได้รับแจ้งจากตำรวจว่าลูกชายอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คลายกังวลไปมาก
แต่ว่าตอนนี้อยากเจอหน้าลูกชายมากที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องที่ลูกชายโกหกบอกว่าพ่อตาย
ก็คงเป็นเรื่องที่ลูกต้องโกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนผู้ที่เป็นแม่ก็เล่าด้วยน้ำตานองหน้า
บอกว่าพอทราบข่าวว่าพบลูกชายยังมีชีวิตอยู่ดีก็ดีใจมากค่ะ
แต่ก็ยังไม่สบายใจอยากให้ลูกชายกลับบ้าน ห่วงว่าจะโดนเพื่อนใน เฟซบุ๊ก หลอกลวง
ตั้งแต่เลี้ยงลูกมาไม่เคยตีลูกอยากเป็นอะไรก็ไม่ห้าม
ขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอนะคะ และหลังจากหายตัวไปก็พยายามโทรศัพท์หาก็ไม่รับสาย
อยากให้ลูกกลับบ้านเร็วๆพ่อแม่รออยู่
ส่วนเรื่องที่โกหกบอกว่าพ่อตายแล้วทางพ่อแม่ก็ไม่ได้โกรธเคืองแต่อย่างใดค่ะ ก็โล่งใจนะ แต่ก็ยังห่วงอยู่เพราะไม่ได้เห็นลูก ก็อยากให้ช่วยสกัดจับไว้นะคะ ก็จะได้ไปรับเอาเลยถ้าโทรไปก็ ไม่รับนะคะ แล้ว
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะรับชมคลิปสัมภาษณ์พ่อและแม่ของเด็กชายเอต่อได้

แต่ขับรถจักรยานยนต์มาคนเดียวมาไกลเหมือนกันนะครับ
จากเลยมาถึงเกือบถึงกรุงเทพเลย

ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไม่มีการสวมหมวกกันน็อกด้วย
ยังไงก็ต้องระวังเรื่องของเด็กเยาวชนในช่วงนี้ด้วย